อายุน้อยมากเลยค่ะต้องมาเจอกับปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะเขานั้นป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ
คุณระยะที่สี่แล้วอะนะค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของน้องค่ะ
ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลย เนื่องจากอาการโดยรวมนะคะก็ยังน่าเป็นห่วงค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้นะผมของน้องไม่ร่วงเลยหลังจากที่ให้คีโมค่ะ
แต่ตอนนี้ผมเริ่มล่วงแล้วค่ะ ซึ่งตั้งใจว่าถ้าหากน้องออกไปพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องผู้ป่วยปกติ
แล้วก็จะโกนผมน้องทิ้งเลยนะคะเพื่อน้องเนี่ยจะได้ไม่ต้องรับรู้ถึงความผิดปกติของตัวเอง
พร้อมตั้งใจด้วยค่ะว่าหากน้องออกจากโรงพยาบาลกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
จะพาน้องไปปฏิบัติธรรมค่ะเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่อไป

พอมาเมื่อวาน ตอนเที่ยงก็ยังโอเคพอมาสักบ่ายสาม
ก็คือน้องมีอาการอาเจียน ปนเลือด แล้วก็ถ่าย ถ่ายประมาณสองครั้ง แล้วก็เยอะมาก

แล้วก็ปนเลือดออกมาด้วยก็ยังรู้สึกตัวเหมือนเดิมคุยอะไรเหมือนเดิม
แต่ว่าอาจจะอาจจะคุยไม่สะดวกเพราะว่าตอนนี้ให้ออกซิเจน กังวลมากเลยเกี่ยวกับอาการของน้อง
เพราะว่าอาการไม่ไม่ค่อยจะโอเคใช่ค่ะก็เหมือนอาการต้องต้องดูวันต่อวัน
กำลังใจกำลังใจจริงแล้วมาจากแฟนคลับของน้อง
ไม่ใช่ว่าน้องกายต้องสู้คนเดียวเราต้องสู้ด้วย
ถ้าน้องกายน้องกายน้องกายสู้คนเดียวแล้วเรามัวแต่เสียใจมัวแต่ไม่สู้

ขอบคุณพี่แฟนคลับของน้องทุกคนนะคะที่ ที่ให้กำลังใจ
ซึ่งเราไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าอยู่ดีเขาก็แบบยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ
ยื่นมือมาช่วยเหลือเราอย่างนี้เรารู้สึกแบบดีใจค่ะ
ที่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
โดยคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของน้องสกายค่ะ
ก็สามารถโอนไปได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย

หรือว่าอีกหมายเลขหนึ่งค่ะ
ขึ้นให้ตามหน้าทีวีแล้วนะคะคุณผู้ชม

บัญชีค่ะคุณธัญลักษณ์ทันสมค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ยยังต้องมีค่ารักษาอีกจำนวนมากเลยนะคะ

แต่อีกสิ่งหนึ่งนะที่ชื่นใจปลื้มใจจริง

กำลังใจจากคนที่รักน้องนั้นเป็นสิ่งสำคัญ